กลับมาช่วงนี้นะคะมีเรื่องเตือนภัยกันอีกแล้วคุณผู้ชม
พนักงานการรถไฟซึ่งเป็นคนตรวจตัวเนี่ยนะคะทำทีหวังดีแต่ประสงค์ร้ายค่ะ
เห็นแม่ลูกคู่หนึ่งฝ่ายผู้หญิงเนี่ยฝ่ายแม่อายุยี่สิบแปดปี
ฝ่ายลูกสาวอายุสิบสองปีตีตัวจากต้นทางกรุงเทพมหานคร
จะไปปลายทางทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชไปเยี่ยมพ่อแม่
ผู้หญิงเนี่ยมีสามีเป็นตำรวจนะปรากฏว่าเดินทางขึ้นมาค่ะ
จังหวะที่พนักงานตรวจตั๋วเนี่ยขึ้นมาบอกเลยบอกว่าห้ามนอนด้วยกัน
ต้องนอนแยกกันแล้วทำทีค่ะคุณผู้ชมพฤติกรรมน่ากลัวมาก
หวังดีแต่ประสงค์ร้ายบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาที่นอนใหม่ให้
ฝ่ายหญิงคนเป็นแม่ก็เลยบอกว่าอ่างั้นก็ได้ไปนอนค่ะ
จังหวะที่มีการเคลิ้มจะหลับไปเนี่ยนะคะตอนนั้นห่มผ้านะฝ่ายชายค่ะ
พนักงานตรวจตัวคนนี้เข้าไปปลุกปล้ำ ปลุกปล้ำค่ะคุณผู้ชม
แต่จนถึงตอนนี้จับตัวได้แล้วนะคะแต่ปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่
ผมตั้งใจจะไปห่มผ้าให้เฉย เอ้ยต้องบริการขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นสิเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
หลังจากที่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบแปด ปี ตีตัวไปกับลูกสาวอายุ สิบสอง ปีค่ะ
เดินทางจากต้นทางคือกรุงเทพปลายทางนครศรีธรรมราชอย่างที่บอกไปนะคะ
แต่ไปเจอพนักงานการรถไฟทำทีปรารถนาดีบอกว่าจะจัดที่นอนให้
ตอนนั้นเธอบอกว่าตกใจกลัวมากพยายามดิ้นนะ
เพราะผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าเป็นพนักงานการรถไฟเนี่ย
คล่อมตัวเธอเลยนะคะเธอให้การแบบนี้
โชคดีมากที่เธอดิ้นแล้วก็หลุดออกมาวิ่งไปหาลูกสาวอีกตู้หนึ่ง
โทรศัพท์บอกพ่อแม่ปลายทางเลยบอกพี่สาวบอกว่าช่วยหน่อย
ช่วยประสานตำรวจรถไฟให้หน่อยว่าให้จับกลุ่มตัวคนร้าย
เพราะเธอโดนกระทำแบบนี้ทันทีที่รถไฟเทียบชาญชาลา
รถไฟจอดค่ะตำรวจขึ้นไปเลยค่ะไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายนัทธนันวีรเกียรติเป็นคนก่อเหตุจับกลุ่มตัวแล้วแจ้งข้อหา
คืออนาจารย์บนขบวนรถไฟนำตัวนายนัทธนันเนี่ย
ไปสอบปากคำผู้ต้องหาให้การปฏิเสธบอกว่าผมเปล่านะ
ผมเข้าไปจริงไปในโบกี้ที่ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบแปดปีนอนอยู่จริง
แต่ผมจะไปห่มผ้าให้ไม่ได้จะกระทำชำราว
ตำรวจเนี่ยพอได้ฟังความแบบนี้แล้วเห็นบอกว่าตามรายงานข่าว
ปล่อยตัวนายนัทธนันไปเลยผู้เสียหายไม่ยอมค่ะไม่

เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนรถไฟ
แล้วมีผู้โดยสารเป็นจำนวนมาก
คุณผู้ชมเรื่องนี้มีความคืบหน้ายังไง

ถือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยเป็นภัยสังคมเลยนะ
ใช่ และเป็นพนักงานการรถไฟเอง
แล้วคนอื่นเขาก็ไว้ใจแล้วมาทำแบบนี้